คุณผู้ชมคะตอนนี้พักเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเอาไว้ก่อนนะ
มาดูเรื่องนี้ตามประเด็นต่อเนื่องกันหน่อยค่ะ
ร้อยโทที่โดนกล่าวหาว่าเป็นร้อยโทวิปริตวิตฐาน
ข่มขืนลูกสาวจ่าวัย สิบสี่ ปี แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้ผู้ถูกกล่าวหาก็คือร้อยโทคนนี้ออกมาปฏิเสธค่ะ
ส่วนทางด้านต้นสังกัดก็เสนอให้สั่งพักราชการ
แล้วก็อยู่ระหว่างรอคำสั่งจากกระทรวงกลาโหมนะคะ
คือสารทหารมีการปล่อยตัวร้อยโทนายนี้ออกมาแล้ว
แล้วที่สำคัญไม่ได้สั่งให้พักงานนะ
ต้องรอคำสั่งกระทรวงกลาโหมลงมาก่อน
คุณต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่แม่ตั้งคำถามแบบนี้นะ
เรื่องนี้ค่ะมันมีการแจ้งความกันไปมา
ระหว่างนายทหารยศร้อยโท
สังกัดกรมทหารที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา
แล้วก็โดนผู้ปกครองเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี
บอกว่าร้อยโทคนนี้มาข่มขืนลูกสาวบุญธรรมของฉัน
พฤติกรรมก็วิปริตวิตฐานเหลือเกิน
คือจับมัดมือใช้ผ้าอุดปากข่มขืนหลายครั้ง

และระยะเวลาที่ทำเนี่ยคือทำอยู่ตลอดในช่วงหกเดือน
ส่วนฝ่ายร้อยโทเนี่ยก็แจ้งความดำเนินคดีจ่าสิบเอก

ข้อหาคือใช้อาวุธปืนพยายามฆ่าเพราะเคยมีเรื่องกันในค่ายทหาร
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์
ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ห้า
ซึ่งก็เป็นต้นสังกัดของทหารทั้งสองเนี่ยนะคะ
ก็ชี้แจงบอกว่าเรื่องทหารยศร้อยโทก่อเหตุกับเด็กหญิงวัยสิบสี่เนี่ย
ทางกรมทหารราบมีการประสานกับตำรวจสพนาทวี
ที่เป็นเจ้าของคดีประสานกันต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ให้ดำเนินคดีไปตามหลักฐานดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
แล้วยืนยันด้วยค่ะว่าจะไม่มีการช่วยเหลือกับผู้ที่ถูกกล่าวหา
รวมถึงคดีที่ทหารทั้งสองนายเนี่ยเขามีเรื่องกันในค่ายทหารที่ใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะ
โดยพลตรีเกรียงไกรก็บอกว่าได้มีคำสั่งพิจารณาให้พักราชการ
กับทหารยศร้อยโทรวมถึงทหารยศจ่าสิบเอก
เพื่อกระบวนการการสอบสวนของตำรวจจะได้ทำงานกันได้ง่ายขึ้น
สังคมจะได้รับทราบแล้วก็บอกด้วยว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทหารทั้งสองนาย
ไม่มีการละเว้นไม่ไม่มีการละเว้นการปฏิบัตินะคะ
ส่วนทางด้านร้อยโทที่ถูกกล่าวหาก็ยืนยันกับผู้สื่อข่าวค่ะ
บอกว่าผมโดนกลั่นแกล้งครอบครัวผมได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ลูกเมียผมเนี่ยต้องแยกกันอยู่แล้วก็โดนสังคมเนี่ยประนามมองว่าผมเป็นโรคจิต
แล้วคิดดูสิข่าวออกไปแบบนี้ชีวิตราชการผมจะเป็นยังไงล่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของน้องวัยสิบสี่เนี่ยออกมาให้ข่าวฝ่ายเดียวเอง
ผมก็กลายเป็นผู้เสียหายสิอันนี้คือร้อยโทบอกนะคะ
ส่วนทางด้านทางจ่าสิบเอกพ่อของเด็กเนี่ยนะคะ
ก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันบอกว่าไอ้เรื่องความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมาต่อเนื่องเนี่ย
มันมาจากที่ผู้บังคับบัญชาก็คือนายทหารยศร้อยโท ไม่เคยเรียกไปสอบถามถึงเรื่องราวข้อเท็จจริง
แล้วตัวผมก็ถูกตกเป็นผู้กล่าวเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ายิงนายทหารยศร้อยโท
ทั้งๆที่ผมเนี่ยได้ยิงลงพื้นเพื่อระงับเหตุ ไม่ให้นายทหารเนี่ยมายิงตัวผมเอง
แค่นั้นเองคือเรื่องนี้มันต้องแยกออกเป็นสองเรื่องนะ
คือเรื่องยิงกันก็ว่ากันไปเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องของเด็กสาววัยสิบสี่ก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
คดีที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพักษพนาทวีเนี่ยนะคะก็คือคดีเกี่ยวกับเพศ
เรื่องของการที่คุณไปพรากผู้เยาว์เด็กนะคะส่วนเรื่องของคดีความที่ยิงกันเนี่ยครับ
เดี๋ยวสารทหารก็เป็นคนรับผิดชอบไป นะคะแต่ว่าเรื่องของผลตรวจร่างกายของน้องว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงหรือเปล่า อืม
รอผลหนึ่งเดือนก็นานเหมือนกันนะ